เริ่มต้นข่าวเราก็พาไปเที่ยว
แล้วก็บางคนใช้สิทธิ์นี้ครับ

สิทธิ์เที่ยวด้วยกัน เที่ยวด้วยกันใช่ค่ะ

นี่พาคุณผู้ชมไปที่นี่ก่อนเลย

เป็นคู่รักบ้างแล้วก็ไปดูนี่ฮะ
โอ้โหนี่เขามีการโชว์นะคุณฮะ

ได้ถ่ายคลิปได้ถ่ายอะไรลงโลกโซเชียล
นี่คุณดูสิมาแสดงกันใกล้เลยนะครับ

มีร้านอาหารและโรงแรมเข้าร่วมโครงการ

แล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันหลายที่หลายแห่งเลยนะครับ

จองที่พักแล้วก็ไปรับประทานอาหาร

พ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าดีใจเหมือนกัน
แต่อย่าฉวยโอกาสในการขึ้นราคานะ

ผู้จัดการร้านนี้ร้านชิวเลคุณ

ชายหาดบ้านบางกระชัยอำเภอแหลมสิง

โอ้โหลูกค้ามาเยอะดีใจเลยนะฮะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ใช้สิทธิ์ต่างที่รัฐบาลช่วยอุดหนุนนะครับ
โดยเฉพาะช่วงวันพระสบดีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาเลย

จนกระทั่งเชื่อว่าถึงวันพรุ่งนี้เลย
นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สี่วัน
วันวันหยุดยาวเนี่ยนะฮะจะมีลูกค้าเข้ามาจำนวนมากนะครับ
อยากจะเชิญชวนครับให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวไม่เฉพาะที่ร้านของเขาก็ได้
มาเที่ยวที่เที่ยวทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเลย
แน่นอนทะเลก็มีภูเขาก็มีน้ำตกก็มีอาหารการกินก็มีอาหารทะเลก็มี
ผลไม้มีไหมมีขึ้นชื่อเลยนะฮะ
แล้วก็มีอีกหลายที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจด้วยนะครับ
ขึ้นเหนือไปทะเลมาแล้ว ขึ้นเหนือกันต่อ ขึ้นเหนือ
ไปที่เชียงใหม่กันต่อเลยนะคะก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะคะ
แห่เข้าไปชมช้างนะคะ ที่นี่เลยค่ะปางช้างแม่สาอยู่ในอำเภอแม่ริมนะคะ ครับ
เขาเปิดให้ชมฟรีเลยนะคุณเขาบอกว่าเพียงแค่ซื้ออาหารเลี้ยงช้างเท่านั้นแหละ
โดยทางปางช้างเขาก็จัดอาหารช้างไว้เป็นฉลอมอะค่ะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ครับ
ฉลอมใหญ่ก็สามร้อยนะฉลอมเล็กหน่อยนะฮะก็สองร้อยบาทนะฮะ
คือนักท่องเที่ยวก็น่ารักก็จะถือฮิ้วฉลอมกันไปที่มีอาหารช้าง
แต่ว่าเห็นแต่ฉลอมนั้นน่ะ หมดแล้ว ช้างกินหมดแล้วนะ หมดแล้ว
หมีพลีมันกันไปนะคะเพราะว่าช้างที่นี่มีมากถึงเจ็ดสิบเชือกเลยนะคะ
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามากินอาหารอย่างมีความสุข
แล้วก็มีกิจกรรมทำอาหารเสริมให้ช้างนี่นะคะไม่ได้ทำแบบนี้ได้บ่อยนะ
ลงไปอาบน้ำนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับเขานะ
เขาบอกว่าบรรยากาศแบบนี้เหมือนแบบเหมือนหวนมาอีกครั้งในอดีต
ช่วงโควิดเขาก็ได้รับผลกระทบเนาะปางช้าง

แล้วก็เป็นทางที่ไปสู่แหล่งท่องเที่ยวอื่นด้วยนะ

นี่เป็นกุ้ยลินเมืองไทย
เพราะว่ามีภูเขาหินปูนสวยงามแล้วก็ธรรมชาติสมบูรณ์อยู่นะคะ

จนตอนนี้มีชื่อเสียงอย่างมากเลยนะคะเขาบอก

สนุกนะ จะไปนั่งได้ที่ไหนอีกใช่ไหมคะ สนุกนะ
ล่าสุดเหล่ากลุ่มนายพรานเก่าแก่ของบ้านมุงจำนวนสิบคน
รวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มผู้พิชิตเขากังหันลม
บนยอดเขาหินปูนที่มีความสูง สามพันสองร้อยแปดสิบ ฟุต

เขามีรายได้จากการพานักท่องเที่ยวไป
ทางประธานกลุ่มผู้พิชิตเขากังหันลมบ้านมุงบอกว่า

มีเซฟตี้ให้นักท่องเที่ยวหมดเลยนะ
ซึ่งการบริการนักท่องเที่ยวพิชิตยอดเขาแห่งนี้
คิดค่าบริการท่านละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท

มีทงชาติไทยปักอยู่บนยอดเลยนะ
นี่เป็นสุดยอดแล้วเป็นผู้พิชิตแล้วนะฮะ

เราไปดูอีกที่หนึ่งไปสัมผัสอากาศเย็นนะฮะ
แล้วก็ชมความงามของทะเลหมอกกัน

โอ้โห สวยมากค่ะสวยมากจริง
คุณดูสิมหัศจรรย์ไทยแลนด์จริงนะ
มีทุกรูปแบบให้ท่องเที่ยวเลยนะฮะ
อันนี้ที่ภูโป่งฟานนะฮะ
อยู่ในเขตพื้นที่ทางทิศตะวันตกป่าชุมชนบ้านบุ่งกลุ่มนะครับ
เป็นป่าชุมชนที่ได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาขึ้น
โดยจิตอาสาของชุมชนบ้านบุงกลุ่ม
ตำบลนาหออำเภอด่านซ้าย
หลายคนบอกว่าจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเลยนะฮะนี่ไปขึ้นภูแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่าอาศัยแนวคิดที่ว่าป่าอยู่ได้คนอยู่ได้
ต่างอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ
จากพื้นที่สัมประธานป่าไม้ของภาครัฐ
ที่ถูกปล่อยทิ้งรกร้างจนเสื่อมโทรม
ก็กลับมาชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่ง
นี่สวยมากนะฮะดูสิ
ทะเลหมอกนะฮะแสงพระอาทิตย์สะท้อนกับทะเลหมอกสวยงาม

นี่หนาวนะคุณอากาศหนาวแล้วก็มียอดเขาโผล่ออกมานะฮะ
แล้วก็มีกิ่งไม้สวยงามเมื่อกี้มุมเมื่อกี้สวยนะ

แต่ว่าผมเป็นห่วงนะอย่าไปอยู่ใกล้หน้าผามาก

มัดระวังกันด้วยเพราะว่ามันมีความชื้นนะคุณนะ
แล้วก็มีตะไคร่นะครับทำให้หินอาจจะลื่นได้นะครับ

กลับมาเป็นพื้นที่แห่งการอนุรักษ์แห่งการท่องเที่ยวนะครับ
เขาบอกว่าซุกซ่อนความอัศจรรย์ทางธรรมชาติไว้มากมาย
ป่าเขียวขจีเดินขึ้นป่าเสร็จไปยอดภูเจอทะเลหมอกนะครับ
เห็นแสงอาทิตยามเช้ายามเย็นนั่งต่อก็ดูดวงดาวนะฮะ
เพื่อให้สถานที่แห่งนี้ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวสายศึกษาธรรมชาติ
อย่างแท้จริงนะฮะก็สามารถไปเที่ยวกันได้นะครับ
แต่ว่าต้องเตรียมความพร้อมร่างกายของท่านสักนิดนึง
การเดินทางขึ้นชมทะเลหมอกบนภูแห่งนี้ต้องเดินเท้าขึ้นเท่านั้นนะครับ
ระยะทางจากจุดเริ่มต้นถึงระเบียงชมทะเลหมอกเนี่ย

คุณลุ้นกันอยู่ใช่ไหม หนึ่งพันสองร้อย ไม่ใช่กิโลเมตร
พันสองร้อย เมตรเท่านั้นไม่ใช่กิโลเมตรนะฮะ พันสองร้อย เมตร
ยังพอขึ้นไหวนะ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
เมื่อกี้เห็นเด็กยังขึ้นไหวเลยนี่เขาไปถ่ายรูปสวยเลยนะฮะ
ค่ะแต่ว่าหลายพื้นที่เขาประเมินนะว่า
จากการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวในช่วงนี้สี่วัน
สามารถประเมินล่วงหน้าได้เลยว่าในช่วงปีใหม่เนี่ย
จะต้องเยอะ แน่นอน คึกคักแน่นอนเพราะฉะนั้น ใครจะเดินทางช่วงปีใหม่ เออจะคึกคักกว่านี้อีกนะครับ
ให้วางแผนเรื่องของที่พักเอาไว้ล่วงหน้าตอนนี้เลย
ก่อนจะปีใหม่เดือนหน้าก็มีวันหยุดนะคุณ

เพราะว่าเขาเอาวันหยุดชดเชยวันพ่อแล้วก็วันชาติ
เอาไปหยุดวันที่สิบเอ็ดกลายเป็นหยุดพร้อมกับวันรัฐธรรมนูล
แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับคือ สิบสอง สิบสาม พอดี
ได้หยุดกันจุใจเลยล่ะแต่ว่าวางแผนดี
และอย่างที่บอกว่าช่วงปีใหม่จริงหลายที่โดยเฉพาะภาคเหนือ
ที่พักเต็ม เต็มหมดแล้วเต็มล่วงหน้าแล้ว
ผมโทรไปจองหลายที่นะผมกะจะไปเที่ยวช่วงปีใหม่
เขาบอกเต็มครับต้องจองครับจองเป็นเดือนครับ

ไม่มีต่างชาตินะไทยเที่ยวไทย ไทยเที่ยวไทย ดีฮะคึกคัก
คุณผู้ชมไปเที่ยวไหนมาบอกต่อกันผ่านไลน์หน่อยฮะ